มาถึงข่าวลือวงการบันเทิงวันนี้เช็คกันให้วุ่น
ผมเห็นคุณแจ๊กกะลีนนักข่าวบันเทิงเช็คกันใหญ่

ว่าในที่สุดแล้วฮะข่าวลือก็เป็นความจริงในช่วงบ่าย
ปิดตำนานรักเก้าปี
ลดสถานะเหลือเพื่อนเหลือพี่เหลือน้องแล้ว
คุณผู้ชมครับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะครับไปสอบถามจากผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่
แล้วได้ความแบบนี้บอกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่เหมือนเดิม
หลายสื่อฟันทงเลยคราวนี้บอกว่าเวียกับเบลล่าลดสถานะเหลือแค่พี่น้องแล้ว
พูดง่ายคือภาษาชาวบ้านคือเลิกกันแล้วล่ะนะ
ต้นสายปลายเหตุนะครับมีคนจับสังเกตตั้งแต่นู่น
ตอนที่ทั้งคู่ไม่ได้ถ่ายรูปคู่ด้วยกันนับตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมา
คือเป็นภาพที่คุณเบลล่าไปส่งพี่เวีย
ไปถ่ายไปถ่ายหนังสิบสามหมูป่าที่ประเทศออสเตรเลียนะฮะ
ส่วนงานสุดท้ายที่ได้มีโอกาสเห็นทั้งคู่ทำงานด้วยกันคือ
การนำเงินจากการจำหน่ายโฟโต้บุ๊กไปมอบให้การกุศลเมื่อกันยายนที่ผ่านมานะฮะ
อย่างไรก็ตามโซเชียลมีเดียของทั้งคู่
ในไอจียังกดติดตามยังกดฟอลโลกันอยู่
หรือแม้แต่เวลาเบลล่าลงรูปพี่เวียก็ยังไปกดไลค์
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสังเกตกันขนาดนี้
พอข่าวนี้แพร่สะพัดออกมาทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะครับ
ติดต่อไปหาผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนเกินกว่าที่จะพูดเอง
ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาชี้แจงเองดีกว่า
โดยคุณเบลล่ามีคิวออกงานอีเวนต์เปิดห้างดังที่พระนครศรีอยุธยา
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้โอ้อีกไม่กี่วัน
ข่าวที่เกิดขึ้นนะครับต้องยอมรับว่าช็อกหัวใจแฟนคลับนะฮะ
คือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับของข่าวว่าทั้งคู่เลิกกัน
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้แหละ
พี่เวียเคยออกมาตอบข่าวนี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นก็บอกว่ายังรักกันดีอยู่

ผมว่านะครับที่อายุทยาวันที่สามสิบนี้นะครับห้างที่เปิดนั้นอาจจะแตกได้

ค่ะ ก็ แฟนๆละครก็ให้กำลังใจ สำหรับคนทั้งคู่ด้วยนะคะ อืม
คุณเบลล่าล่าสุดก็ไปที่บึงกาลนะคะ
ไปไหว้ที่ถ้ำนาคาถ้ำนาคีนะคะเนี่ยแหละค่ะ